มีกล้องหน้ารถคันหนึ่งสามารถบันทึกเหตุการณ์บนถนนสะพานข้ามคลองดำเนินสะดวกที่สมุทรสาครเอาไว้ได้

เขาก็ไม่คิดว่าจะถูกรถตัดหน้าแบบนี้

แต่เป็นรถเข็นวิวแชร์นะครับทุกผู้ชมครับ
ทำกลางความสงสัยตกใจของเจ้าของรถแล้วฮะเจ้าของกล้องหน้ารถนี่ด้วยเนี่ยนะฮะ ว่ามายังไง
ค่ะ แล้วย้อนกลับไปทางเดิม
ตกลงจะไปไหนจะยังไงอะค่ะ

มันอันตรายด้วย เขาบอกเขาโชคดีเขามาไม่เร็วนะฮะ
ไม่อย่างนั้นชนไปนี่ยุ่งเหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายที่เข็นวิวแชร์เนี่ยฮะ
แล้วนี่มาถึงตรงนี้เลยเนี่ยเราได้คุยกับเขาแล้วนะครับ
เดี๋ยวทุกผู้ชมรอฟังนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้เป็นถนนบนสะพานข้ามคลองดำเนินสะดวกนะครับ

ซ้ายไป โอ้โห เจ้าของกล้องหน้ารถเอาคลิปนี้ไปโพสต์ ค่ะ
เอาไว้เพื่อเตือนภัยนะครับหลังจากเอาคลิปไปโพสต์
ว่าเคยเจอแบบนี้เหมือนกัน นี่ผู้ชายคนนี้เราก็ตามไปเจอแล้วนะฮะ อืม
ที่นั่งรถเข็นวิวแชร์นะครับ เขาจะอยู่แถวแยกทางเข้าวัดชัยมงคลไปถึงแยกยกระบัดนะครับ
ซึ่งหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่ามันอันตรายนะฮะ
เพราะเขาไม่ได้เข็นรถของเขาเนี่ยชิดริมถนน แต่จะมาอยู่ตรงเส้นขาวไหลทางแล้วอะ มันเสี่ยง
เฉียวชนมากบางคันบอกเคยเจอแทบจะชนก็มีเกิดวันไหนมีคันไหนชนขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะทำยังไง ผู้ชายคนนี้นะฮะเราได้ตามหาจนเจอแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เขาก็พิการนะครับจะต้องนั่งรถเข็นวิวแชร์นะครับ ไปเจออยู่ฝั่งตรงข้ามทางเข้าวัดชัยมงคลพอดี
มีถุงกับข้าวแขวนอยู่ที่รถด้วยเขาบอกเขาพิการเนื่องจากต้องผ่าตัดสมองมาสองครั้ง
เพราะถูกตีศีรษะก็เลยทำให้เดินไม่ได้ต้องใช้วิวแชร์ทุกวันนี้เขาอยู่กับพ่อแล้วก็พี่
แต่เขาก็อยากช่วยเหลือตัวเองนะอยากช่วยเหลือครอบครัว จึงตัดสินใจเข็นรถเข็นวีลแชร์เนี่ยไปตามถนนเรื่อยๆคุณเขียนมาสอน ค่ะ
เวลามีคนเขาเห็นเขาก็จะสงสารเห็นใจก็จะเอาข้าวเอาของเอาข้าวเอาน้ำอะไรพวกนี้มาให้บางคนก็ให้เงินนะฮะ ส่วนเหตุการณ์ในนี่เลยนี่เห็นไหมฮะที่ไป ออกไปถึงถนนแล้วก็ไปตัดหน้ารถเขาเนี่ย
ชายคนนี้บอกว่าวันนั้นเขาไปทำธุระนะจะไปธนาคารก็ต้องเข็นวิวแชร์ไป ช่วงขึ้นสะพานเนี่ยมีคนช่วยเข็น
แต่พอเขาเข็นมาถึงกลางสะพานตอนจะลงอะ คนที่มาช่วยเข็นเขาไม่อยู่ละ อ่าเหมือนกับเขาแยกตัวไปก็เลยต้องลงมาเอง แล้วตอนบังคับวีลแชร์เพื่อลงสะพานเนี่ย มันไหลฮะ วีลแชร์มันไหลออกไปถึงกลางสะพานแล้วไปตัดหน้ารถอย่างที่เห็นในภาพ ยืนยันว่าไอืม ม่ได้ตั้งใจที่จะแบบโอ้โหจะข้ามถนนจะตัดหน้ารถอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ
ที่ผ่านมาเขาเคยถูกรถชนด้วยแต่ก็ไม่เคยเรียกร้องอะไร เพราะเขารู้ตัวดีว่าเขามาเข็นอยู่ริมถนนแบบ นี้เนี่ย มันผิด ยอมรับว่าทำให้คนอื่นเสี่ยงอันตรายแต่เขาจำเป็นจริงๆเขาต้องเข็นวีลแชร์ไปตามทางแบบนี้ เพื่อที่จะได้ หารายได้หาข้าวปลาอาหารค่ะ ช่วยเหลือครอบครัว แต่จากนี้ไปจะระมัดระวังตัวให้มากขึ้น
วินจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่นะครับบอกว่าเห็นชายคนนี้นะฮะ
นั่งวิวแชร์เนี่ยเห็นเป็นประจำคนที่ใช้เส้นทางสัญจรตรงนี้
ก็เห็นเป็นประจำนั่นแหละ บางคนก็ให้เงินบ้างให้น้ำให้ข้าวบ้าง
แล้วก็มีหลายครั้งที่วินจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้บอกว่าที่เห็นเนี่ย
ไม่ใช่แค่เข็นริมถนนนะฮะบางทีออกไปอยู่ตรงถนนเลยก็มี
ก็ยังกลัวอยู่ว่าสักวันจะเกิดอันตราย
แต่เห็นแล้วอันตรายเนอะ ใช่ค่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ

คือถ้าเขาอยากจะช่วยเหลือครอบครัวหรือว่าช่วยเหลือตัวเอง
อาจจะต้องหาวิธีอื่นนะไม่ใช่ริมถนนแบบนี้นะฮะ ค่ะ